เผื่อคุณผู้ชมอยากได้ข้อมูลว่าเอ๊ะมันควรจะปรับปรุงใหม่ให้มันดีขึ้น
หรือว่าให้คงสภาพแบบเดิมนั้นไว้นะคะ
หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้แหละวัดติโลกอารามหรือว่าวัดกลางกวานพยาวนะคะ
เรื่องนี้อาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติเนี่ยออกมาพูดเลย
ใครจะว่ายังไงไม่สนแหละแต่ถ้าไม่ช่วยเนี่ยอย่ามาขวาง

ยังไงอาจารย์ก็จะทำให้มันดีขึ้นจะขอ
วัดร่องขุนและทั่วโลกจะต้องรู้จักวัดนี้

โอ้โหแบบนี้ขายได้เงินเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าสวยมากจริง
นายกมลเชียงวงผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาแล้วก็อาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรม
อาจารย์เจริญมาบุตรจิตรกรชำนาญการกลุ่มจิตรกรรมสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านงานศิลป์อีกหลายท่านนะคะ
ก็เลย ออกมาเปิดตัวคณะกรรมการพัฒนาและปรับปรุงวัดติโลกอารามที่ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันของชาวพะเยาว่าจะปรับปรุงหรือจะไม่ปรับปรุงดีนะคะ
อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นภาพวัดที่วาดออกมาคร่าวๆเนี่ย
เป็นภาพในจินตนาการเป็นแบบร่างคร่าวค่ะไม่ได้ตกลงกันว่าจะสร้างแบบนี้
เพราะว่าแน่นอนต้องมีขั้นตอนการขอความเห็นชอบจากทุกภาคส่วนก่อนถึงจะลงมือทำได้
ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้เท่านั้นนะคะแต่อาจารย์เฉลิมชัยพูดชัดเจนว่า
ใครไม่ช่วยอย่าขวาง เพราะว่าอาจารย์อยากจะทำให้วัดติโลกอารามงดงามแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าวัดร่องขุ่น
ให้โลกได้จดจำก่อนที่อาจารย์จะลาโลกนี้ไปคือตั้งใจให้ผลงานชิ้นนี้
ทิ้งทวนเป็นชิ้นสุดท้ายในชีวิตอ่าส่วนอาจารย์เจริญเองก็บอกนะคะว่า
ตัวเขาเนี่ยถูกขอตัวมาช่วยราชการที่จังหวัดพยาวเพราะว่าเป็นคนพยาว
ภาพที่เขียนก็เขียนตามจินตนาการของอาจารย์เฉลิมชัยที่อยากจะให้วัดติโลกอาราม
เป็นตัวแทนของความเจริญรุ่งเรืองด้านศาสนาในอดีตให้สะท้อนภาพปัจจุบัน
แล้วก็อยากสร้างให้เป็นแลนด์มาร์คให้ผู้คนได้จดจำแล้วก็มาเที่ยวชม
มาไหว้พระซึ่งน่าจะส่งผลให้เศรษฐกิจภาพรวมของคนพยาวนั้นดีขึ้นด้วย
แต่ความเห็นของชาวพยาวเจ้าของจังหวัดเจ้าของพื้นที่เนี่ย
แตกออกเป็นสองฝ่ายนะคะผู้สื่อข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามหน่อยว่า

เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยตกลงว่าจะทำให้สร้างได้หรือเปล่า

ผลกระทบหลังจากนี้ว่าจะเกิดขึ้นอย่างไรบ้าง
หลายคนเป็นห่วงแหละเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม